คุณผู้ชม สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาที่บุรีรัมย์นะคะ
มีวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์สวนกัน

ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์นะคะ

ไล่ล่ากดดันอย่างหนักจนล่าสุดค่ะ
คนร้ายทนแรงกดดันไม่ไหวตัดสินใจมามอบตัวแล้วนะคะ

เกิดขึ้นบนถนนสายลำปลายมาสคูเมืองค่ะ
อย่างที่บอกเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมแล้วนะคะ

แล้วก็เลยมีการท้าทายกันเกิดขึ้นจนกระทั่ง มีการยิงกัน
ทำให้ทหารเกณฑ์ก็คือนายวันเฉลิมมูลตรีปฐมวัยยี่สิบสองปี
สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุด ผู้ก่อเหตุนะคะนายโกเมนสีเขียวหรือนายณวัยยี่สิบสี่ปี
ทนแรงกดดันไม่ไหวมามอบตัวแล้ว
เอาปืนลูกซองสั้นแล้วก็กระสุนปืนสามนัดที่ใช้ในวันก่อเหตุมา

ก่อนเกิดเหตุเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน
จากนั้นห้าทุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนกับเพื่อนอีกสองคนที่ขี่ตามกันมา
ถึงจุดเกิดเหตุขี่รถสวนทางกับกลุ่มของผู้ตายก็คือนายวันเฉลิม

นายวันเฉลิมผู้ตายตะโกนด่าท้าทายเขา
แล้วก็เอาปืนยิงใส่กลุ่มพวกเขาสองนัดก่อนด้วย
กระสุนเนี่ยฉลาบไปโดนแขนของเพื่อนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วเขาเห็นท่าว่าลักษณะเหมือนจะวนกลับมายิงซ้ำ
เขาเลยบอกว่าเขาจำเป็นต้องป้องกันตัว

แล้วก็ยิงกลับไปหนึ่งนัด
ซึ่งตอนเกิดเหตุนายวันเฉลิมยังไม่ได้เสียชีวิต
เพราะเห็นว่านายวันเฉลิมเดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน
แล้วก็ขี่ออกจากจุดเกิดเหตุไป
ด้านพ่อของผู้ตายก็เดินทางมารอดูหน้าผู้ต้องหาด้วยนะคะ
พ่อก็บอกว่าไม่เชื่อเรื่องที่ผู้ต้องหาเล่า

ไม่คิดเลยว่าลูกจะต้องมาตายแบบนี้

แล้วก็อยากถามว่าแค้นอะไรกันนักกันหนา

ขอให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุด

ด้วยกันทำไมต้อง ฆ่าต้องแกล้งกัน แล้วอยากจะ พูดกับมันว่าทำไมต้องฆ่าน้องด้วย ทำไมความดี
มีเต็มหูเต็มปากทำไมไม่พูดกัน นี่นึกอยากจะฆ่าใครก็ฆ่า อยากให้เขาลงโทษแบบไหนคะคุณ พ่อ อยาก ให้เขาให้ความจริงแล้วก็อยากให้เขาตายไปด้วยกันนั่นแหละ มันถึงจะสะสม ก็โดนแจ้งข้อหาพยายามร่วมกันพยายามฆ่าแล้วก็ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็
มีอาวุธกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ